คือพลัดตกตึกเจ็ดชั้นเป็นคอนโด
มีเนียมย่านบางบอนเสียชีวิตนะคะ
ปรากฏว่าตำรวจจับตัวผู้ต้องสงสัยได้ในทันทีเลย
เพราะว่าเหตุพลัดตกเนี่ยคือตำรวจเขาก็ตั้งเป้าไว้สองประเด็นแหละ
ตกลงมาเองหรือว่าเกิดอะไรขึ้นมีคนทำให้เกิดขึ้นหรือเปล่า
ซึ่งผู้ต้องสงสัยตอนนี้ยังคงให้การวกวนนะคะ
บอกว่ามีการทะเลาะกันเรื่องแย่งยาบ้าสองเม็ด
แล้วผู้ตายก็กระโดดลงไปเองค่ะ
โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสนบางขุนเทียนรับแจ้งเหตุ
หญิงถูกฆาตกรรมตกคอนโดมิเนียมชั้นเจ็ดย่านบางบอน
ก็เดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมกับมูลนิธิป่อเต็กตึง
พบนางสาวสุภางบุญเกิดวัยสามสิบเอ็ดปี
ลักษณะก็ผมสั้นใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีเหลือง

โดยที่เจออยู่ในลักษณะนอนคว่ำหน้า
มือซ้ายกำมีดยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตรไว้ค่ะ
ชุมพรบุญทงวัยห้าสิบสองปีเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเขานอนเล่นอยู่หน้าอาคารใกล้เคียงที่เกิดเหตุ
ได้ยินเสียงของร่วงลงมาดังตุ๊บ
เสียงดังมากก็เลยเดินไปดูว่าเกิดอะไรมีอะไรหล่นลงมา

เห็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ลักษณะรูปร่างผอมมีหนวด
ตะโกนขอยืมโทรศัพท์เพื่อจะโทรหาญาติ
แต่เขาไม่ได้ให้ไป

ตำรวจสนบางขุนเทียนก็จับตัวผู้ชายคนนี้ไว้
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกลือศักดิ์ดำเนินสวัสดิ์นะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานบางขุนเทียนก็

จากการสอบปากคำชายที่คุมตัวเอาไว้ได้เนี่ย

คอนโดที่เกิดเหตุเป็นห้องของเขาเอง
ซึ่งผู้เสียชีวิตมักจะมาเสพยาด้วยเป็นประจำ

แล้วก่อนเกิดเหตุก็มาเสพยาด้วยกัน
ก่อนที่ผู้ตายเนี่ยจะเอายาบ้าเข้าไปสองเม็ด
ก็เลยแบบทะเลาะกันแย่งกันหน้าห้อง
แล้วเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยพยายามจะเข้าทำร้ายเขาก่อน
ก็เลยลงมือลงไม้กันแล้วสุดท้ายผู้ตายกระโดดลงไปเอง

ทีนี้สองคนนี้เนี่ยเขารู้จักกันมาประมาณสักหกเจ็ดเดือนก่อน

ผู้ตายเนี่ยเป็นสาวโรงงานส่วนตัวเขาเนี่ยขับรถส่งแก๊ส
ตำรวจเองก็บอกว่ายังคงให้การวกวน

แล้วก็เตรียมจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็มีการประสานญาติให้มารับร่างผู้เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศลแล้วค่ะ